มาดูเหตุการณ์ที่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
หนุ่มปัตตานีซื้อรถมือสองมา

และเป็นช่วงเวลาที่จะขับกลับบ้านที่ปัตตานีด้วย

กลางทางค่ะได้ยินเสียงระเบิดตุ้ม

หลังจากนั้นมีควันพุ่งออกมา
แล้วก็ลามเป็นไฟลุกไหม้ทั้งคันแบบนี้ค่ะ สภาพเปลวไฟที่โหมลุกไหม้รถยนต์บนถนนพระรามสองขาออกนะคะ ครับ
จุดนี้เยื้องโรงแรมปารีสช่องทางด่วนตำบลท่าจีนอำเภอเมืองสมุทรสาครค่ะ
เจ้าหน้าที่เห็นแบบนี้รีบเข้าไปเลยนะคะไปฉีดน้ำสกัดเพลิงใช้เวลา ยี่สิบ นาที
เพลิงสงบลงแต่เพลิงเนี่ยสงบแต่รถเสียหายทั้งหมดเลยนะคะ
จากการสอบถามนายอับดุลฮาเลมเป็นชาวปัตตานีเป็นคนขับรถคันนี้บอกไปซื้อรถคันนี้มาจากพระนครศรีอยุธยา
เป็นรถมือสองซื้อได้วันเดียวนะซื้อมา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ตอนแรกก็มีคำถามว่ารถระเบิดแบบนี้ใช้แก๊สหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่ได้ใช้แก๊สนะรถใช้น้ำมันดีเซลตอนที่คือช่วงของของที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะ
กำลังขับรถเดินทางกลับจังหวัดปัตตานีมาถึงจุดเกิดเหตุ
ได้ยินเสียงระเบิดบริเวณกระโปรงรถก่อนมันดังมาก
ตัดสินใจจอดข้างทางแล้วก็ดับเครื่องปรากฏว่ามีควันไฟพุ่งออกมาจากหน้ารถ
ตัวเองพร้อมเพื่อนรีบลงจากรถทุกคนทันทีและแจ้งเจ้าหน้าที่ส่วนสาเหตุ
เจ้าหน้าที่บอกว่าจะสอบสวนต่อไปค่ะครับมาดูเหตุเพลิงไหม้กันบ้างนะคะ
เกิดขึ้นที่สมุทรปราการนี่เป็นภาพที่เจ้าหน้าที่เร่งเข้าฉีดน้ำ
ระงับเหตุเพลิงไหม้ ภายในซอยศรีกลางทองตำบลคลองบางปรากฏ
อำเภอพระสมุทรเจดีบ้านหลังนี้เป็นบ้านไม้ชั้นเดียวยกพื้นสูงนะคะ
ตั้งอยู่ในชุมชนแออัดด้วยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการควบคุมเพลิงสามสิบนาที
ตรวจสอบพบว่าบ้านต้นเพลิงเสียหายทั้งหลังแล้วก็ทำให้บ้านซึ่งหลังอยู่ติดติดกันเนี่ย
เสียหายไปอีกครึ่งหลัง นอกจากนี้บริเวณห้องเช่าใกล้เคียงถูกไฟไหม้เสียหายไปอีก สิบห้า ห้องนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าเจ้าของบ้านต้นเพลิงคือนางสมศรีชัยชูนาวีเป็นแม่ค้าขายก๋วยจั๊บ
ขณะเกิดเหตุออกไปขายของค่ะมีหลานชายอยู่บ้าน
ช่วงเกิดเหตุหลานชายและชาวบ้านก็พยายามช่วยกันดับไฟแต่ว่าไม่ทันนะคะ
สันนิษฐานว่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ก่อนที่จะประสานเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานเข้าตรวจสอบหาสาเหตุอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ